ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไปค่ะ
มีคนไปพบศพปริศนาอยู่ที่คลองชลประทานที่จังหวัดชุมพรนะคะ
เป็นศพของหญิงสาวหน้าตาดีด้วยแล้วก็ใส่ชุดสีแดง
ตรวจสอบสภาพศพแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ทรัพย์สินในตัวยังอยู่ครบด้วยนะคะ
โดยทางแม่กับแฟนหนุ่มของผู้ตายก็เดินทางมาดูที่จุดเกิดเหตุ
ยืนยันว่าผู้ตายคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง
ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็ยังมีการวีดีโอคอลพูดคุยกันตามปกติเลยนะคะ
ก่อนที่อยู่จะหายตัวไปแล้วก็พบว่าเป็นศพนี่แหละค่ะ
ตำรวจสพเมืองชุมพรและกู้ภัยสายชนมูลนิธิชุมพร
เข้าไปตรวจสอบเหตุว่าพบศพลอยน้ำอยู่ในคลองชลประทานสามแก้ว
ในพื้นที่บ้านขุนแสนหมู่หนึ่งตำบลนาชะอังอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นคลองชลประทานห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดชุมพร สอง กิโลเมตร
ก็ไปพบศพหญิงสาวอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร
รูปร่างก็คือตัวเล็กผิวขาวหน้าตาดีนะคะ
ผมยาวมัดรวบไว้ที่ต้นคอสวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีแดง
ด้านหน้าสกรีนเป็นรูปหัวใจสีแดงพร้อมข้อความว่า
รักแม่น้อยชุมพรเขตสอง
นุ่งกางเกงขายาวลายทางสีแดงสลับขาวค่ะ
ที่นิ้วนางของมือด้านขวาของผู้ตายเนี่ย
ก็ยังสวมแหวนสแตนเลสอยู่
นิ้วกลางของมือด้านซ้ายสวมแหวนทองคำหนึ่งวงน้ำหนักประมาณหนึ่งสลึง
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่นาน
ก่อนที่จะมีชาวบ้านมาพบศพและอย่างที่บอกไปว่าคือทรัพย์สินในตัวก็ยังอยู่ครบเนี่ยแหละค่ะ
ที่จอดทิ้งไว้ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ห่างจากจุดพบศพ ห้าร้อย เมตร
เลยนำไปตรวจสอบค่ะและทราบชื่อผู้ครอบครองคือนางสาวทิพาวรรณขาวปานหรือกิฟ
อายุสามสิบเก้าปีซึ่งก็เป็นผู้เสียชีวิตนี่แหละ
จึงได้แจ้งทางญาติให้เดินทางไปดูศพที่มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์
เพื่อให้ยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่นะคะ
ต่อมานางพานิดาขาวปานอายุหกสิบแปดปีและนายสันสังดีอายุสามสิบแปดปีแม่และแฟนหนุ่มของผู้ตาย
พร้อมด้วยญาติญาติก็เดินทางไปดูศพก็ยืนยันแล้วค่ะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนางสาวทิพาวัน
เป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ นางสาวทิพาวรรณผู้ตายยังทำพิธีไหว้
และฉลองตรุษจีนกับครอบครัวอยู่เลยก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้านอน
จนกระทั่งเช้ามาแม่พบว่าลูกสาวหายออกไปจากบ้านพร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ค่ะ
ทีนี้พอสอบถามทางแฟนของผู้ตายคือนายสันสังดีเนี่ย
ก็ทำงานอยู่ธนาคารเดียวกันคนนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่อำเภอสวี
เขาบอกว่าเพิ่งคบหากับแฟนสาวได้ไม่ถึงปีที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยทะเลาะกันและยังวางแผนว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันในอนาคตด้วยนะคะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้เองยังวีดีโอคอลพูดคุยกันจนดึก
แล้วรุ่งเช้าแฟนสาวก็ไม่ได้โทรศัพท์มาหาเหมือนทุกครั้ง
ก็เลยโทรหาเองแต่ไม่มีคนรับสาย
ก็เลยคิดว่าสงสัยจะเหนื่อยมั้งต้องการพักผ่อน
พอมารู้ข่าวว่าแฟนสาวจมน้ำเสียชีวิต
เขาบอกว่าตอนนี้เขายังทำใจไม่ได้นะคะ
ฟังเสียงของแฟนหนุ่มผู้ตายหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะทางครอบครัวและแฟนหนุ่มของน้องกิฟ
ฆ่าตัวตายเพราะว่ามันไม่ได้มีมูลเหตุจูงใจอะไรเลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราธานี
และจะมีการสืบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ